มากันที่อีกหนึ่งสาวสวยคุณหนิงปณิตา
แม้ว่าจะมีลูกสาวอยู่หนึ่งคนแล้วนะคะแต่ว่าความสวยของเธอก็ไม่ส่างเหมือนกัน
ที่สำคัญทั้งสวยทั้งขยันด้วยไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนนะคุณ
ไปถามมาจริงเจ้าตัวเขาขอมาฝึกงานเฮ้ยรุ่นนี้ต้องขอมาฝึกงานด้วยเหรอ?
คือเธอบอกว่าขอตามรอยค่ายดังที่เคยปั้นตัวเองดังตั้งแต่ครั้งเล่นละครเรื่องจักร
วงสมัยก่อน ใช่อันนี้คือเรื่องแรกที่พี่หนิงเล่นเลย พี่งูพี่เต่าพี่เต่าพี่งู

คะ
ธรรมวัฒนะอยู่ตอนนี้ทราบข่าวหรืออะไรบ้างไหมคะ?
เรื่องมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับทางที่บ้านเลย

หนิงก็ไม่เคยจะไปถามหรือว่าอะไรด้วยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสียงสัมภาษณ์จากพี่หนิงนะคือต้องบอกนะว่าซีรีส์เรื่องนี้พอทำออกมาแล้วเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะเป็นกระแสหนักมากแล้วก็มีการโยงไปถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้
รวมไปถึงตระกูลนั้นตระกูลนี้สามีของคุณหนิงด้วยก็เหมือนกัน
ใช่ก็ตระกูลธรรมวัฒนะเนี่ยเป็นตระกูลที่ถูกพาดพิงว่า
เนี่ยเขาโครงเรื่องซีรีส์เนี่ยมาจากเรื่องนี้หรือเปล่า
ซึ่งจริงแล้วพี่หนิงก็บอกว่าไม่อยากให้มาเกี่ยวข้องกัน

พี่หนิงเองก็บอกว่าก็ไม่ได้ไปถามเขาอะเนาะว่า
พี่คะคุณคะมันเกี่ยวข้องกันไหมคะมันจริงหรือเปล่า

จริงดูละครเพื่อความสนุกสนานก็แล้วกันนะ